สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะครับ
ที่กระทรวงสาธารณสุขหรือรัฐบาลเคยบอกอะไรนะ

คุณผู้ชมลืมตัวเลขสามหมื่นไปได้เลยนะครับ

อย่างลูกผมเนี่ยเขาเปิดให้จะไปออนไซต์แล้ว
ไปได้แค่วันเดียวนะฮะ

เพราะตอนนี้เด็กติดกันเพียบเลยฮะ
นี่แหละครับทีมสายใหม่ต้องรอดมาดูตัวอย่างนี้

ถนนพระหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหม
หลังจากรับแจ้งบอกว่าคนในครอบครัวเนี่ย

พบว่าผู้ป่วยคนแรกคือหลานชาย
เรียนอยู่ชั้นม๓ของโรงเรียนมัธยมย่านบางเขน
มาหนึ่งสัปดาห์แล้วแล้วมีเพื่อนที่โรงเรียนติดโควิดไปแล้วด้วยก่อนหน้านี้
หลังจากที่หลานชายป่วยแน่นอนครับ
ครอบครัวก็พยายามจะหาโรงพยาบาลให้
เพื่อจะไปรักษาแต่ทุกที่ทุกคิวนะฮะ

คิวจะตรวจเนี่ยเต็มนะครับตอนนี้
พยายามติดต่อไปหาศูนย์พักคอย
เพราะว่าศูนย์พักคอยที่วัดหนองผักชีเขตสายไหมที่เคยเปิด

โรงพยาบาลสนามที่เคยเปิดหลายโรงพยาบาลปิดไปแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้มันลงไง
มันลงอันนี้ปิดไปแล้วก็ทำให้รักษาที่ไหนไม่ได้ฮะ
ครอบครัวก็เลยติดต่อไปยังเพจสายไหมต้องรอดขอความช่วยเหลือ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดระบุว่า
บ้านหลังนี้นะมีสมาชิกอยู่รวมกันทั้งหมดแปดคน
มีคุณย่าคุณปู่อายุเจ็ดสิบนะครับอยู่ด้วย

จากการตรวจหาเชื้อคนในบ้านที่เหลืออีกเจ็ดคนนะครับด้วยวิธี เอ ที เค เนี่ยผลปรากฏว่าติดเชื้อทั้งหมดเจ็ดคนรวมกับหลานหนึ่ง
ตรวจโรงพยาบาลเท่ากับบ้านนี้ติดยกบ้านแปดคนเลยครับจากนั้นนะครับได้สุ่มตรวจเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ
พบว่ามีเพื่อนบ้านติดเชื้อเพิ่มอีกสองคน
เท่ากับตอนนี้พบผู้ติดเชื้อแล้วสิบคน
มีผู้เสี่ยงสูงกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
เดี๋ยวเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะตรวจเชิงลุกเลยดีกว่า
เชิงลุกทั้งชุมชนเลยจะคัดกรองผู้ป่วย

ใครยังไม่ได้ถึงเข็มสามบ้างครับ
ใครยังไปไม่ถึงเข็มสามบ้าง
คุณพาตัวเองไปให้ถึงเข็มสามตามระยะเวลาให้ได้นะครับ
เพราะว่าอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจนะ
แต่หมอเขาพูดแล้วหมอเขาบอกแล้ว
ผลจากการป่วยมันน้อยกว่านะครับ
เรื่องของอะไรนะผลข้างเคียงจากวัคซีน
ที่คุณกังวลกันอันนี้น้อยกว่านะครับลองตัดสินใจดูนะฮะ

แต่มัน การอาการหนักถึงขั้นกับเสียชีวิตได้ นะครับเออ เออ